ทุกผู้ชมครับไปดูคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะบุกเข้าไปแทงผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะสิบกว่าแผล
จนบาดเจ็บสาหัสนะฮะแล้วมีเด็กคนหนึ่งนะครับที่ถูกลุกหลงด้วยนะครับ
ถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะครับ
บอกว่าผู้ชายชื่อสมหวังอายุสี่สิบสี่แทงอดีตภรรยาอายุสิบแปด
ซึ่งเป็นญาติของคนโพสต์ คนนี้ฮะ คนที่เขาโพสต์เขาบอกว่า
นายคนนี้นะ เป็นคนแทงชื่อว่านายสมหวังอายุสี่สิบสี่ เป็นคนแทง
แทงผู้หญิงที่เป็นอดีตภรรยาอายุสิบแปดที่เป็นญาติกับคนโพสต์
เพิ่งคลอดลูกได้สองเดือนกว่าแทงไปสิบแผล
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านที่จังหวัดจันทบุรี
นะครับ คนเจ็บยังอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้ก็เพ้อหาแต่ลูก
เพราะว่าลูกเล็กมากสองเดือนคนก่อเหตุหนี
ซึ่งผู้โพสต์บอกว่าหากใครรู้เบาะแส
นำไปสู่การจับกลุ่มของตำรวจได้จะให้รางวัลนำจับ สามพัน บาท
ถามว่าเอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับถึงมาทำร้ายกันขนาดนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยมานะฮะกับคนเจ็บ
นะครับคนเจ็บเนี่ย อายุสิบแปดเท่านั้นนะครับเธอบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอน สิบสามนาฬิกา
ตอนนั้นอยู่ที่บ้านนะก็อยู่กับแม่แม่อายุเจ็ดสิบสอง
ก่อนเกิดเหตุเพิ่งอาบน้ำให้ลูกเสร็จ
แล้วก็ส่งลูกชายวัยสองเดือนให้แม่อุ้ม

อยู่ดีนายสมหวังบุกเข้ามาที่บ้าน
มาถึงแล้วก็ยื่นโทรศัพท์มือถือให้ดู
แล้วในมือถือเนี่ยมีรูปของผู้ชายคนหนึ่ง
นายสมหวังก็ถามเธอว่าผู้ชายในรูปเป็นใคร

นายสมหวังชักมีดขึ้นมาคือเหน็บมีดมาเหน็บมาจากเหน็บไว้ข้างหลัง
แล้วก็ฟันเข้าที่คอเธอสามครั้งแล้วจ้วงแทงต่ออีกไม่ยั้งเลย
ยังไม่พอนายสมหวังจับเธอหันหลังแล้วแทงซ้ำจากข้างหลังอีกฮะ
คือคนเจ็บบอกว่าแทงจนมีดหักอะ
โอ้โหแล้วเนื้อคนนะคะมีดเนี่ยของแข็งถ้าแทงจนหักเนี่ยมันรุนแรงขนาดไหนเนี่ย
ถูกแทงจนมีดหักนะฮะช่วงนั้นนะครับแม่ที่อุ้มลูกอยู่เนี่ยนะฮะ
ก็คือยายที่อุ้มหลานอยู่เนี่ยนะเห็นลูกสาวกำลังถูกแทงก็เข้ามาห้าม
ทั้งที่ยังอุ้มหลานอยู่ก็เลยเกิดการยื้อมีดกันนะฮะยื้อแย่งมีดกัน
ยายก็โดนมีดบาดไปอีกหลานที่อุ้มอยู่เนี่ยสองเดือนร่วงตกพื้นเลยฮะ
ก็ยายโดนมีดไป หลุดมือฮะแล้วนายสมหวังก็ผลักผู้เป็นยายจนล้มลง
ก่อนจะวิ่งหลบหนีออกไป
สรุปแล้วนะฮะหญิงสาวผู้เสียหายถูกแทงไปทั้งหมดรวมสิบเอ็ดแผลฮะ โอ้โห
คือน้ำท่วมปอดเลยอาการหนักนะฮะ
คือส่วนยายเนี่ยกระดูกมือขวาร้าวนะครับ
คมมีดที่ศีรษะเย็บอีกสามเข็ม

มีรอยแผลที่คอด้วยอ่า
หลานชายของยายลูกสาวของคนเจ็บสองเดือน
ก็โดนคมมีดไปที่มือซ้าย ไม่รวมกับที่
ตกลงไปที่พื้น ตกลงมาอีกที่พื้นนะครับ
โอ้โหคือเนี่ยคือคนแทงเนี่ยมันแทงจนมีดหักนะ
ถ้ามีดไม่หักไม่รู้จะเป็นยังไงต่อนะครับ
ส่วนแม่ของคนเจ็บนะฮะ ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนี่ยเล่าว่าพอเห็นนายสมหวังเดินเข้ามาในบ้าน
แล้วเอามีดกระหน่ำแทงลูกสาวตอนนั้นรีบวิ่งเข้าไปช่วยเลย
เพราะว่านายสมหวังเคยโทรมาข่มขู่ก่อกวนครอบครัวอยู่หลายครั้ง
เคยถึงขั้นขู่บอกว่าจะฆ่ายกครัวด้วย
ถามว่าแล้วสาเหตุอะไรทำไมถึงแค้นกันขนาดนี้
คุณยายบอกว่าคิดว่าเพราะว่านายสมหวังเนี่ย
ต้องการมาขอคืนดีกับลูกสาว แต่ลูกสาวไม่ยอมนะฮะ ค่ะ

หลังนี่มันไม่เลี้ยงดูไม่ส่งเสียก็ไม่ไหวอะเนาะตัวเองลูกอ่อนน่ะจะไปทำอะไรกินได้ก็อยากจะเลิกอะ นี่เขาก็คงไม่อยากเลิกอะ
ถึงมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นอะ วางแผนอะ แล้วบอกว่าจะฆ่าทั้งหมดบ้าน
ทั้งน้องไอ้อิงด้วยทั้งตัวเราด้วยทั้งพ่อเขานี่ด้วย
บอกว่าเราก็แก่แล้วเนอะเราก็มีน้อยกันอาจจะขาหมดบ้าน
แล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนเราก็กลัวสิว่าคนแก่ไหม
แต่ทีนี้จู่มาอย่างนี้เราจะระวังตัวได้ไหมอันนี้เราก็กลัวแล้ว
ขณะที่พ่อของคนเจ็บนะครับเล่าให้ฟังนะฮะ
คุณพ่อเนี่ยอายุเจ็ดสิบหกแล้วบอกว่าลูกสาวคบหากับผู้ต้องหาก็คือนายสมหวัง
ทั้งที่นายสมหวังเนี่ยก็มีภรรยาอยู่แล้ว
แล้วภรรยาของนายสมหวังก็รับรู้ว่ามาคบหากับคนเจ็บ
แล้วก็ เลิกรากันนะก่อนที่ลูกสาวเนี่ยจะคลอดไม่กี่เดือนนะ
พอคลอดออกมานายสมหวังอดีตลูกเขยโทรมาขอลูกไปเลี้ยง
คือเด็กสองเดือนเนี่ยคือลูกของนายสมหวังด้วยนะ
ลูกของคนก่อเหตุด้วยนายสมหวังจะมาขอลูกไปเลี้ยง
แต่ คนเจ็บที่เป็นอดีตภรรยาบอกว่า มาเอาไปได้เลยนะ
ก่อนที่ฝ่ายชายเนี่ยจะมาเอาลูกไปเลี้ยงได้สองวัน
เอาลูกไปได้สองวันเด็กร้องไห้ฮะเพราะว่าเด็กยังไม่หย่านมแม่
ใช่สองเดือนเองกว่าเด็กจะหย่านมแม่นู่นเป็นปีค่ะ
นมแม่นายสมหวังก็โทรมาบอกคนเจ็บให้มารับลูกคืนไป
แต่พอเขาไปเอาลูกคืนเนี่ยกลับขังเขาเอาไว้ไม่ให้กลับบ้าน
ก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจกันแล้วพาตำรวจเนี่ยไปรับตัวลูกสาวกับหลานชายกลับบ้านนะ
ที่ผ่านมาพ่อบอกว่าเคยเตือนลูกสาวหลายครั้งแล้ว
ให้เลิกยุ่งกับนายสมหวังแบบเด็ดขาดไปเลย
เพราะว่าเป็นคนมีอารมณ์ร้อนแล้วก็มีเมียอยู่แล้ว

พอรับกลับบ้านมานายสมหวังก็แค้น

เขาว่าไม่ได้หรอกเพราะเมียหลวงเขากลัว กลัวสามี สามีว่าไงก็ต้องงั้น อ๋อ ครับ ก็เลยยอมให้มีน้องอิงขึ้นมาแล้วก็มีลูก ครับ เออเคย ต้องมีมีเด็กมาอีกทีหลังก็ ก็เตือนแล้วว่าอย่าไปอยู่เขามัน
ท่านเขาวุ่นวายเขาลำบาก แต่คนไปนั่นก็กูอยากนะห้ามไม่ฟังอะ
ก็เลยปล่อยไปตามเรื่องจนได้เรียกมาค้นเนี่ยต้องไปตาม
เอากลับมากลับไปอย่างนี้เนี่ย ครับ
แทงเอาแทงเอาอะดูนะมันไม่เคยคิดว่าเป็นเมียเป็นอะไรมันอะไม่มีการเมตตาสงสารเลยอะ
ยิ่งกว่าสัตว์ป่าโหดร้ายอะไรอีก
นะฮะในข้อหาพยายามฆ่าและทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิด
ซึ่งการสืบสวนตามตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยได้ข้อมูลว่าคนร้ายหนีไปที่บ้านพักในอำเภอท่าใหม่ที่จันทบุรี
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตามไปก็ยังไม่เจอตัวก็เลยคาดว่าน่าจะไปพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง
อาจจะเป็นจังหวัดตราดหรือว่าจังหวัดระยองนะตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะฮะ
ก็ที่อยู่ตามภูมิลำเนาของผู้ต้องหาเนี่ยตามที่อยู่ในบัตรประชาชนเนี่ย
ตำรวจบอกว่า ได้ประกาศขายไปเดือนกว่าแล้วสำหรับบ้านนะ
ก็เลยต้องไปตามที่อื่นต่อว่าจะหลบหนีไปที่ไหน

นี่ข่าวเราไล่สเกลความดุเดือดความโหดขึ้นเรื่อย